คู่ดูโอคู่นี้น่ารักมากเลยคุณผู้ชม
เป็นหมานะคะเป็นเพื่อนซีกันแต่มันช่วยเจ้าของเลี้ยงวัว
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ ตัวหนึ่ง ยืนอยู่ตรงกระโปรง หน้าของรถ กระบะแล้วคนขับจะมองเห็น แล้วมันไม่ตกเหรอฮะ
อีกตัวหนึ่งอยู่บนหลังคาไม่ตกไปเรื่อยมาเรียงแบบนี้ล่ะ
เราเคยเห็นสุนัขเลี้ยงแกะต่างประเทศ
ไม่ หมาเลี้ยงวัวเห็นในไทยนี่แหละ

พอจอดปุ๊บก็จะสำรวจก่อนเลย

เป็นที่มาของหมาหาวเมื่อสักครู่ได้ยินไหม
ได้เห็นไหมคะ ง่วง ง่วงค่ะเออตรงกระบะคือวัวตื่นเช้าอะดิ เหรอฮะ
ตัวสีแดงชื่อว่าอะไรเจ้าทองภูล

ส่วนแดงน้อยเนี่ยเป็นตัวสีครีมครีมอายุสามปีนะคะทั้งคู่เป็นหมาพันธุ์ไทยและจะบอกว่ามันชอบเนี่ยเวลาเจ้าของรถกระบะ
จ้าของวัวเนี่ยพอสตาร์ทรถปุ๊บแฉ่ง เสียงเครื่องเสียงเครื่อง ก็ดูรถก่อนสิพี่ต้น แล้วคือมันเหมือนเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะมันก็จะกระโดดขึ้นมาที่ฝากระโปรงรถ รถคุณโบราณโบราณ แข่งด้วย
แล้วก็ที่หลังคาแบบนี้ค่ะ คือแสนรู้มากแสนรู้ซ่าเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะคะ
คุณลุงสมปองสุวรรณจำรูนค่ะอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านที่หาดใหญ่สงขราเนี่ยบอกว่าคือหมาสองตัวนี้นะ
จริงแล้วมันเป็นหมาของชาวบ้านแต่มันชอบไม่รู้เป็นอะไร
ชอบมานอนอยู่ที่คอกวัวของคุณลุงสมปองไม่ยอมไปไหนเลย
ลักษณะคือมาช่วยคุณลุงสมปองเลี้ยงวัวนี่นี่แกก็เลยสงสารก็เลยเลี้ยงมันเอาไว้นะคะ
โดยเฉพาะเจ้าทองภูลกับเจ้าแดงน้อยเนี่ยนะมันจะช่วยลุงสมปองเลี้ยงวัวชนเป็นประจำ
เลี้ยงยังไงคะนี่มันจะเฝ้าวัวตรงนี้นะก๊อฟดูนะ อืม
พอคนแปลกหน้ามาปุ๊บมันเห่าใส่เลยจ้ามันเห่าฟ้องคุณลุงสมปองเลยจ้า
ว่ามีคนแปลกหน้ามานะจ๊ะแล้วทุกครั้งที่ลุงจะออกไปตัดย่า
เพื่อเอาเอาย่าเนี่ยมาเลี้ยงวัวมันทำไงอะมันวิ่งไปด้วยไปยืนแบบเมื่อสักครู่
เห็นไหมไปยืนอยู่บนรถแบบเมื่อสักครู่
ลุงสมปองบอกว่านี่พี่ต้นกังวลใช่ไหมเมื่อสักครู่ว่ามันจะตกหรือเปล่า
ขับไม่ไวสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วความน่ารักของทั้งสองตัวคืออะไรรู้ไหม
บ้านเนี่ยเห็นความน่ารักของมันไง รู้ไหมคะทำไงเอาขนมมาให้เจ้า
ทองภูลกับเจ้าแดงน้อย เนี่ยเป็นคู่หูดูโอที่แบบน่ารักมากเลยนะ
แกมองเห็นไหมเนี่ยมันจะบังไหม คุณตาต้องจะเง้อคอ
จะบังไหมฮะ เอ็นดูเนี่ย ทองพูนหลบสิวะเฮ้ย
หน่อยสิ เนี่ยแย่งซีนตลอดเลยนะคะ
แล้วยังไงมันคือหมากับวัวเขาคุยกันรู้เรื่องไหม เออรู้เรื่อง

เป็นเพื่อนกันนี่เพื่อนรักต่างสายพันธุ์นี่สามสายพันธุ์เลยนะคะ
วัวหมาและคน อ๋อนับด้วย
ก็คนเป็นสัตว์ประเสริฐไง ค่ะ อ๋อ ครับ เอาอันนี้ข้างๆ
เหมือนในหนังในเรื่องเบฟอะ เบฟเบฟ เหมือนไหม
เลี้ยงแกะอืมนะฮะ น่ารักดีน่ารักดีนะฮะ เลี้ยงแกะ